มาที่งานเมื่อวานนี้นะคะก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ประจำปีของไทยรัฐเลยล่ะค่ะ
ไทยรัฐหนังสือพิมพ์ไทยรัฐของเรา เจ็ดสิบ ปีแล้วค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะผู้บริหารหลายท่านเนี่ยค่ะทุกท่านเลยตบเท้านะคะไปต้อนรับนะคะ
เอเย่นก็คือผู้แทน ตัวแทนผู้แทนจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐทั่วประเทศนะคะ
แล้วก็จัดงานขึ้นเป็นประจำทุกปีในวันที่สิบค่ะ
เพื่อเป็นการส่งมอบสิ่งดีแล้วก็ขอบคุณที่ทุกท่านนะคะ
ทั่วทุกภาคทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทยที่คอยสนับสนุนไทยรัฐมาตลอดเวลาค่ะ
ปีไทยรัฐยิ่งอ่านยิ่งได้ยิ่งดูยิ่งใช่ค่ะ
นักแสดงมาเพียบค่ะที่เห็นด้านหน้านะคะโอ้ซุ้มอาหารแนะนำซุ้มนี้เลยค่ะ
ค่ะ เครื่องสำอางแบรนด์ของไทยรัฐของเรานะคะเอเวอร์พิงค์ค่ะคุณผู้ชม
ถูกต้องเนี่ยค่ะเมื่อวานนี้คนให้ความสนใจเยอะมากนะคะ
ก็โอ้โหใครสนใจอยากสวยอยากหล่อนะคะจริงผู้ชายก็แต่งได้นะ ใช่
ติดต่อกันได้เลยนะคะ Ever Pink ล่ะค่ะ พูดถึงศิลปินดารา

มันไม่ใช่แค่บอยปกรณ์ค่ะโอ้โหมากันเพียบจริงนี่
ใบเตยจ๊ะอาสยามรุ่นใหญ่ก็มีจิ๊บวัสสุโอ้จ๊ะจ๋าปากันเพียบ
นายพันธุรัตน์ค่ะ ถูกต้องนะคะและไหนๆก็เจอใบเตยแล้ว
ต้องถามนิดนึงเพราะอะไรรู้ไหมคะก่อนมางานค่ะนางโพสต์อูแวอูแว
หลายคนก็เลยอู้อูแวะอูแวะแบบนี้เห็นไหม
หรือว่าใบเตยจะท้องแต่เต้นหนักขนาดนี้

เราก็ไปแกล้งพี่แมนแหละว่า
คือเขาว่าอยากมีลูกมาก

อันนี้เดี๋ยวขอแน่ใจนิดนึง
รอดูอีกก่อนเนาะ ค่ะ

ก็อาจจะให้แน่ใจระยะหนึ่ง
แต่อย่างใบเตยเนาะเราก็แฮปปี้อยู่แล้ว

คันหูกันทั้งงานเลยเมื่อวานนี้
อาสยามเธอเตรียมชุดมาสี่ชุด

แดนเซอร์อีกหกนะคะต้องถามนิดนึง
จ้าจ๋าเป็นไบโพล่าจริงหรือเปล่า

ไปฟังดีกว่าเรื่องราวว่าตกลง
ใครพาไปหามงหาหมอนะคะ
เป็นหนักจริงไปดูเลยค่ะ
เหมือนแบบเราเป็นเด็กแบบว่า
แรงแรงแล้วก็เวลามีใครมาด่าเรา

ใครมาด่าเราเราก็ด่ากลับแล้วเราก็ตบ

แต่เดี๋ยวนี้พอเราเป็นจ๊ะปึ้งเราทำอย่างนั้นไม่ได้
เออเพราะเรากลายเป็นคนของประชาชน
เราก็ได้แต่อยู่บ้านแล้วเราก็หือ
และหนูจะบอกว่าหนูไม่ได้ไปหาหมอเอง
พี่แจ๊คเป็นคนหลอกล่อให้หนูไปหาหมอ
ธนพลใช่เพราะว่าหนูเนี่ยไปโรงพยาบาลใช่ไหม

ตอนนี้สักพักนึงหมอก็เดินเข้ามาหาหนูเว้ย
แล้วก็มาจับมือหนูว่าน้องจ๊ะนอนไม่หลับเหรอน้องจ๊ะเครียดเหรอ
หนูบอกเฮ้ยคุณหมอรู้ได้ไงคะ
สรุปแล้วนะคะเป็นความเครียดสะสมนะคะ
ก็เป็นดาราเนาะอย่างที่จ้าบอกคือเมื่อก่อนเนี่ย
หนูตบได้เลยตอนนี้หนูเป็นดาราหนูไปตบไม่ได้
ต้องอดทนไงเวลาเจอคอมเมนต์ไม่ดี
คอมเมนต์ด้านลบต่างก็ได้แต่แบบหยิกมือตัวเองไว้
อย่าพิมพ์ด่ากลับไปนะอะไรอย่างนี้
น่ารักน่าเอ็นดูสรุปน้องเป็นคนปกตินี่แหละค่ะ
เป็นคนสวยนี่เดี๋ยวมีเลขเด็ดด้วย